มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างผู้อำนวยการโรงเรียน
กับนักเรียนหญิงชั้นมสองวัยเพียงสิบสี่ปี
ล่าสุดคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงก็เตรียมประชุม
แนวทางการสืบสวนเรื่องนี้ประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้
ส่วนพอนั้นก็ยังคงเก็บตัวเงียบอยู่นะครับ
ขณะที่ฝากฝั่งของนักเรียนชั้นมสองตอนนี้สภาพจิตใจก็เริ่มดีขึ้นบ้างครับ
นายสุวิทย์ศรีฉายรักษาราชการแทนศึกษาธิการ
จังหวัดนครราชศรีมาเปิดเผยว่า

คณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงกับนายณฐาพบบุญทองโท
ภูมิในการโรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคีอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาที่มีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับนักเรียนหญิงชั้นม๒
โดยมีคณะกรรมการพิจารณาร่วมกันทั้งหมดสามคน
มีรองภูมิในการเขตพื้นที่การศึกษาเป็นประธานคณะกรรมการสอบสวน
การสอบสวนมีระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันตามกฎระเบียบครับ
ก่อนหน้านี้ก็ได้ระบุเวลาเอาไว้หนึ่งร้อยยี่สิบวันนั้นเป็นการเร่งรัดการสอบสวน
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ
และหากยังไม่แล้วเสร็จก็สามารถขยายเวลาออกไปได้อีกสองครั้งครั้งละสามสิบวัน
แต่ก็ได้กำชับให้เร่งรัดดำเนินการตรวจสอบให้ทราบผลเร็วที่สุด
ในการเขตนะครับตอนนี้ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นดุลยพินิจของท่าน แต่ท่านเชื่อในเรื่องการใบลาอะไรต่างๆหรือเชื่อในเรื่องใบรับรองแพทย์เป็นเรื่องของท่านครับนะครับอยู่ที่ท่านผู้อำนวยการเขตที่จะส่งมาอีกทีนึงครับ แต่ผมถ้าสมมติว่าท่านผู้อำนวยการเขต ไม่อนุญาต ถ้าเกินสิบห้าวันนะติดต่อกัน ต้องติดต่อกันนะเกินสิบ
วันติดต่อกันเนี่ยไม่มาปฏิบัติหน้าที่ราชการ

ก็ผิดวินัยอย่างร้ายแรง ร้อยแปดสิบครับ ตามกฎกกตยี่สิบว่าด้วยการสอบสวนร้อยแปดสิบ ยี่สิบวัน ร้อยแปดสิบวัน
ไอ้ที่ว่าร้อยยี่สิบคือถ้าเร่งก็คือวันทำการประมาณนั้น
แต่กฎหมายก็คือเขียนไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน และขยายได้ครั้งละสามสิบสองครั้ง
วันรวมแล้วทั้งสิ้นไม่เกินสองร้อยสี่สิบนี่คือระเบียบ
กฎกกสว่าด้วยการสอบสวน
จากนี้ก็ยังกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
คณะกรรมการชุดนี้จะประชุมหารือแนวทางการสอบวินัยร้ายแรงอย่างเป็นทางการ
โดยขั้นตอนจากนี้ก็จะเรียกตัวผู้อำนวยการมารับทราบข้อกล่าวหาด้วย
ส่วนการลาป่วยโดยไม่มีหนังสือลานั้นก็เป็นดุลพินิจของผู้อำนวยการ
พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหกนครราชสีมา
แต่หากขาดงานติดต่อกันเกิน สิบห้า วันถือว่าขาดราชการ
อันนี้ก็เป็นความผิดวินัยร้ายแรงนะคะ
นายอนันต์ดนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครราชสีมา

ขณะนี้เด็กผู้เสียหายทั้งสามคนอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครราชสีมา
โดยเฉพาะเด็กมสองมีแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงมาร่วมดูแลอย่างใกล้ชิด
ทำให้ขณะนี้เด็กมีสภาพจิตใจดีขึ้นมากค่ะ
เหมือนกับว่ามีเพื่อนมีพี่เลี้ยงคอยพูดคุยคอยทำความเข้าใจกับตัวเด็กด้วยนะคะ
ครับทั้งนี้ก็ได้มีการประสานหาสถานที่เรียนแห่งใหม่ให้แล้วก็สถานที่ดูแลเด็กมสองแล้ว
จากว่าเด็กนั้นอาจจะไม่ต้องกลับไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนเดิม
ส่วนการเรียนการสอบเทอมสองจะนำข้อสอบไปให้กับเด็กที่บ้านพักเด็กเลยครับ
ต่อจากนั้นเองก็จะมีการเปิดเทอมขึ้นชั้นมสามก็จะให้ไปเรียนที่สถานศึกษาแห่งใหม่ที่ได้เตรียมเอาไว้แล้ว